คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของขยะนั้นเป็นปัญหาที่หลายหน่วยงานของกรุงเทพมหานครกำลังพยายามแก้ไขอยู่นะครับ
ล่าสุดนะครับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครได้มีการโพสต์ภาพของขยะจำนวนมาก
ขณะที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บขยะตามแม่น้ำลำคลองนะครับ
พร้อมเปิดเผยได้ว่าขยะจะเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่าตัวเมื่อมีฝนตกหนัก
ติดตามจากบรรยายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
บริเวณนี้คือด่านสกัดขยะพระรามเก้าค่ะซึ่งเป็นจุดดักขยะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะคะ
เฉลี่ยวันหนึ่งจะมีขยะมากกว่าหนึ่งตันค่ะ
แต่ถ้าหากว่าวันไหนที่มีฝนตกหนักนะคะขยะเหล่านี้จะไหลมารวมตัวกัน
ทำให้วันนั้นมีขยะมากกว่าสิบตันต่อวันค่ะ
ส่วนใหญ่ขยะเหล่านี้เป็นขยะที่ไหลมาจากครัวเรือน
สภาพกองขยะจำนวนมากที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
โฟมขวดพลาสติกเศษไม้หรือแม้แต่ขยะชิ้นใหญ่
ที่ไม่คิดว่าจะมีผู้นำมาทิ้งลงคลองอย่างที่นอนโซฟาและถังแช่ขนาดใหญ่
ก็ลอยมาติดแพไม้ไผ่ที่เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
ทำกั้นไว้บริเวณจุดดักขยะพระรามเก้าใต้ทางด่วนท้ายวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังเพจสำนักการระบายน้ำได้โพสต์ภาพการปฏิบัติหน้าที่
พร้อมระบุข้อความว่าตามเก็บยังไงก็ไม่ทัน
เพราะตั้งใจทิ้งกันจริงๆและติดแฮชแท็กว่าทิ้งขยะลงคลองได้ไง
หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
หลายคนบอกเห็นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ขณะที่บางคอมเมนต์บอกมีบ้านอยู่ติดกับริมคลอง
เห็นชาวบ้านทิ้งหมอนที่นอนและต้นไม้ลงคลองทุกวัน
นายตุ้มปิโยบอกเล่าประสบการณ์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
เก็บขยะตามคูคลองว่าที่นอนโซฟาและยางรถยนต์
เป็นขยะที่เจ้าหน้าที่เห็นจนชินตา
กว่าร้อยละเก้าสิบขยะในคลองลาดพร้าวจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน
รวมถึงขยะที่ใส่ถุงดำก็ถูกโยนลงคลองมาทั้งถุง
แต่ละวันจุดดักขยะพระรามเก้าจะดักขยะได้มากที่สุดในกรุงเทพมหานคร
เฉลี่ยขั้นต่ำวันละหนึ่งตัน แต่หากวันไหนฝนตกหนัก
ขยะจะเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่าตัว
คือขยะใหญ่มันก็จะไปติดพวกตะแกงพวกอะไรเนี่ย
มันก็จะทำงานลำบากแล้วมันก็ จะเป็นผลเสียของเครื่องจักรกลต่างๆด้วยครับ
อยากจะให้เขา จัดเก็บให้เรียบร้อย
แล้วก็วางใส่ถังเป็นที่เป็นทาง

อดคล้องกับสถิติการจัดเก็บขยะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เฉพาะหน้าสถานีสูบน้ำและอุโมงระบายน้ำ
มักจะพบขยะชิ้นใหญ่จำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ต้องทำการดักขยะชิ้นใหญ่
เพื่อไม่ให้ไหลไปถึงอุโมงระบายน้ำพระรามเก้า
เพราะหากอุดตันจะทำให้การระบายน้ำล่าช้า
และเกิดน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพชั้นใน ส่งผลกระทบมากเลยครับ เอ่ออย่าง ขยะเนี่ยมันก็จะไปติดตาม
ชน หรือไปติดตามไอ้เรือที่ไปเก็บขยะเนี่ยมันจะติดใบพัดบ้างไอ้เรือผลักดันน้ำที่อยู่ในคลองมันก็จะติดเราก็ต้องหยุดแกะ คือน้ำเวลาน้ำมันสูงเนี่ยมันก็จะเอ่อเพราะว่าขยะเนี่ยมันไปขวางทางน้ำเวลาเราระบายน้ำเนี่ยมันมันจะไหลไม่คล่อง
เพราะว่าขยะมันไปขวางติดตามต่อหม้อบ้านติดตาม เสาสะพานอะไรอย่างนี้
มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยระบายช้าครับ และทำให้น้ำเน่าเสีย
จากข้อมูลกรุงเทพมหานครมีคลองในความดูแลทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คลอง
แบ่งเป็นความดูแลของสำนักการระบายน้ำ สองร้อยสิบสาม คลองหลัก
มีการจัดเก็บขยะบริเวณหน้าสถานีสูบน้ำเฉลี่ยวันละประมาณ ยี่สิบ ตันต่อวัน
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังและยังเป็นปัญหาระยะยาว
มลภาวะแวดล้อมน้ำเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นเน่า
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามจัดเก็บขยะทุกวันแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
หากคนส่วนใหญ่ยังขาดจิตสำนึกและไม่ร่วมมือกันแก้ไข
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน